แน่นอนอย่างที่เราทราบกันดีว่าอีกไม่กี่วันก็เข้าสู่ช่วงของปีใหม่แต่

ผมพาไปทั้งประเทศเลย
ที่แรกนี่ไปดูที่นี่ก่อน
สุราชครับความสวยงามของดอกไม้นานาพันธุ์กว่าสองแสนต้น
ที่ถูกนำไปตกแต่งเอาไว้ที่บริเวณสะพานนฤทธิ
เขตเทศบาลนครสุมราชธานีครับก็สร้างความน่าสนใจเป็นอย่างมาก
ให้กับทั้งชาวบ้านคนในพื้นที่คนต่างจังหวัดที่ไป

ก็แวะไปชมงานที่ชื่อว่าสีสันเมืองสุราชดอกไม้บานที่สะพานนฤทธิ์
ซึ่งดอกไม้เหล่านี้มีทั้งดอกสร้อยไก่ดอกดาวกระจายดอกดามเรืองดอกบานชื่น
ดอกผีเสื้อแล้วก็ดอกไม้เมืองเหนือนานาพันธุ์นะครับ
นอกจากนี้ทางเทศบาลก็ยังประดับไฟสวยงามบนต้นคริสต์มัสแล้วก็ซุ้มต่างๆอีกกว่า ยี่สิบ จุด
เพื่อเป็นการสร้างความประทับใจและความสุขให้กับผู้ที่ไปชมงาน
รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โดยงานนั้นจะเปิดอย่างเป็นทางการวันพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบห้า ธันวาคมยาวไปถึง สิบห้า มกราคมปีหน้านะครับ
ส่วนที่จังหวัดสระบุรีค่ะช่วงนี้นักท่องเที่ยวเขาแห่ไปชมดอกทานตะวันขนาดใหญ่บิ๊กเบิ้มแบบนี้
บานสีเหลืองอร่ามเลยนะคะเขาบอกว่าบานสะพรั่งเต็มทุ่งไปเลยเนื้อที่ราวห้าสิบไร่
อยู่ในพื้นที่บ้านหมากในอำเภอมวกเหล็กค่ะใกล้ใกล้กับสี่แยกต้นแคริมถนนสายมวกเหล็กน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ค่าเข้าชมแค่ ยี่สิบ บาท เราก็สามารถเอาหน้าเราเนี่ยไปเบ่งบานสู้กับดอกทานตะวันได้เลยนะคะ
ลุงศรีเทพจันทึกวัย แปดสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นเจ้าของทุ่งทานตะวันเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
เขาเอาเมล็ดทานตะวันมาปลูกไว้จนมันออกดอกขนาดใหญ่สวยงามเต็มทุ่ง ก็เลยอยากให้นักท่องเที่ยวได้แวะมาถ่ายรูปเซลฟี่
มาชมความงามของทานตะวันขออภัยนะนี่คุณลุงบอกนะดอกโคตรใหญ่ที่ไม่มีใครเหมือน
ก็ใหญ่จริงๆเอาหน้าไปเทียบนี่ใครอยากหน้าเล็กไม่ต้องไปหาแพทย์นะคะไปถ่ายรูปกับดอกทานตะวันนี่แหละหน้าคุณจะเหลือนิด เดียวเลย มันใหญ่กว่าหน้าเราอีก

ร่วมกันสร้างสีสันในขบวนแห่งานเทศกาลปลารุ่มน้ำสงคราม
หรือเรียกกันว่างานกินปลาครับ

เขาจัดขึ้นเป็นประจำในทุกเดือนธันวาคม
ก็เป็นการสืบสารประเพณีแล้วก็วิถีชีวิตของชาวรุ่มน้ำสงคราม

งานจะมีไปถึงยี่สิบห้าธันวาคม
ก็คือมีสุดท้ายวันพรุ่งนี้
แล้วก็จะต่อเรื่องของปีใหม่ไปเลยนะครับ
อำเภอศรีสงครามเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำโขงที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสานด้วย
ทำให้ชาวบ้านนั้นมีอาชีพหลักคือทำประมง
แล้วก็ยังเป็นแหล่งผลิตปลาส้มปลาร้าแล้วก็ปลาแห้งที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานด้วยนะครับ

ปิดท้ายอีกหนึ่งจังหวัดที่จังหวัดนครราชศรีมา
ก่อนจะไปเที่ยวต้องไปดูป้ายโฆษณาอันนี้กันก่อนคุณผู้ชมนี่
นะเพราะว่าถือว่าเป็นป้ายโฆษณาสไตล์คนจริงที่ได้ใจชาวเน็ตไปทั่วเลยนะฮะในชั่วโมงนี้ครับ

ป้าเบียเนี่ยนะลักษณะเป็นผู้หญิง
นี่เป็นคุณป้าใจดียิ้มแย้มยืนยิ้มแป้นอยู่แบบนี้
ยกมือไหว้เชิญชวนนักท่องเที่ยว
ขัดกับข้อความตัวใหญ่ที่ระบุว่า
ผมขออ่านตามนี้นะเนี่ยมาเที่ยวป่า

มาเที่ยวป่าไม่กระแดะ

แต่ด้านล่างกลับเขียนว่าจะรับไม่รับแล้วแต่อารมณ์เออ

ในภาพป้าเบียเนี่ยมีลูกศรชี้ไปที่ข้อความว่า
หญิงในรูปนี้แหละคือเจ้าของไม่ใช่กุมาร
พร้อมระบุทำนองว่าหากจะมาเที่ยวต้องโทรจองเท่านั้น
ส่วนคนที่ไม่ได้จองเชิญกลับไปเลย

ซึ่งหลังจากที่ป้ายนี้ถูกแชร์ไปก็โอ้โหชาวเน็ตก็คือฮา

ไม่มีใครกล้าชวนเที่ยวแบบเนี้ยที่บอกว่าอยากกระแดะแบบ
แล้วมันเป็นคือแพร่ต้นน้ำของป้าเขาเนี่ยนะ อยู่ติดกับเขาใหญ่เลยน้องมิ้นนะ
อยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาใครชอบโลแกนไปเที่ยวได้
เขาบอกว่าโซโลแกนจำไม่ขึ้นใจนะมาเที่ยวป่าอย่ากระแดะ

อยากลงพักก็ลองโทรศัพท์ไปติดต่อแล้วกัน

แล้วแต่อารมณ์คือไม่ได้หญิงนะแต่ทำไม่ทัน ทำไม่ทัน

เอามาฝากแบบนี้เอาไปจองเดี๋ยวผมจะลองไปคุยกับป้าเบียดูสิ

อันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวช่วงปีใหม่ที่นำมาฝากกันเช้าวันนี้นะครับ